ข่าวช่วงนี้นะคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่ในบาสค่ะ
ได้เอามีดไปแทงกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งมายืนออกันอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ
เขาแทงวัยรุ่นกลุ่มนี้เสียชีวิตไปสองคน

ซึ่งเป็นการช่วยเหลือจากหมอปลาและเสียเปีย
หลังจากถูกประกันตัวเขามาพักที่บ้านหมอปลานะคะ

มีการโพสต์เฟซบุ๊คจากคนที่ระบุว่า
เขาเนี่ยเป็นกลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดม่วง
มีการนำเสนอว่ากลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดม่วงเนี่ย
เป็นคู่กรณีที่ไปยืนข่มขู่ในบาสอยู่ที่หน้าบ้าน
แต่ทีนี้กลุ่มนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เขา

จะไปพูดคุยกับในบาสถึงบ้านด้วยนะคะ
บรรยากาศที่บ้านของหมอปลาตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เพชรบุรีไม่มีเหตุวุ่นวายหรือว่าไม่มีใครไปบุกบ้านนะคะ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาในบาสบอกว่าสบายใจนอนหลับ
เสมือนได้รับชีวิตใหม่ได้รับโอกาสใหม่
พอถึงช่วงเช้าค่ะหมอปลาโกนหัวตัดเล็บให้กับในบาส
บอกว่าเป็นการแก้เคล็ดให้สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตหลังจากนี้ไป
และหมอปลาค่ะประสานหมอมาดูอาการบาดเจ็บ
เพราะว่าเห็นไหมคะในบาสเนี่ยแขนหักนะคะ
อกจากนี้ก็ต้องพาไปหาคุณหมอด้วย
ไปขอใบรับรองแพทย์มาใช้ในการประกอบสำนวนคดีค่ะ
ในบาสไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะแต่ว่าเป็นเฟซบุ๊คของทนาย
เปิดเผยความรู้สึกที่ได้รับการช่วยเหลือจากทั้งหมอปลาและเสียเปียค่ะ
ในการยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวฟังเสียงในบาสค่ะ
พอได้ออกมาปุ๊บทุกอย่างพูดตรงเลยครับ
มันเหมือนผมฝันไปเลยพี่เรา คือผมน่าทำใจไว้แล้ว
เพราะว่าอย่างที่บอกฐานะทางบ้านผมก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนี้
แล้วผมไปทำคนแบบว่า เกิดเหตุเรื่องราวดีกว่า
เรื่องราวแบบนี้มันก็เลยแบบว่า

เมื่อเช้าเนี่ยมีคน มอบของขวัญมอบอะไรนะเดี๋ยวน้องมาร์ท
ขอเป็นกำลังใจให้น้องบาทคนเก่งหัวใจแกร่งสู้นะ
ขอขอมอบให้น้องบาส ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ

ส่วนความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งคู่กรณีของในบาสค่ะ
เรียกตัวมาสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหา คือช่วง สิบโมงที่ผ่านมาค่ะ ญาติและกลุ่มเพื่อนๆเดินทางมาทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน
ในบอลในบายและในเยอร์นะคะมาสอบปากคำอีกครั้ง
วันนี้ในนิดในบายและในบอลโกนผมด้วย
บอกว่าเป็นการโกนผมเพื่อที่จะเตรียมบวชหน้าไฟ

ถูกแทงด้วยนะคะสำหรับนายเยอร์
ต้องมีญาติคอยเดินประคองตลอดการสอบปากคำ
และถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำความผิดค่ะ